คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณเอ๋ปรินาไกรคุปสสราชบุรีนะคะ
แล้วก็ไปเจอคนแปลกหน้านั่งอยู่ในห้องนะคะครับเธอก็ตกใจนะคะรีบออกจากบ้านค่ะ
แล้วก็ให้พี่ชายกับญาติญาติดำเนินการส่งตัวคนร้ายไปให้ตำรวจ
ดำเนินคดีข้อหาบุกรุกเธอก็ขอบคุณเพื่อนบ้านหลายหลายคนนะคะ
ขอบคุณตำรวจด้วยขอบคุณทุกคนที่ดูแลเธอและครอบครัว
อันนี้คือเรื่องราวที่เธอโพสต์เอาไว้ทางเฟซบุ๊คเมื่อวาน
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่เธอกลับเข้ามาบ้านพร้อมลูกชาย
พอเปิดประตูเข้าไปเจอผู้ชายคนนี้ค่ะครับมีกระเป๋าเป้ใส่เสื้อผ้ามาด้วย
นั่งวาดภาพเธอหลายแผ่นอยู่ในบ้าน เป็นใครใครก็ตกใจนะคะ โอ้โห
ถูกต้องฮะ ค่ะเธอกลัวนะคะก็พาลูกออกมาจากบ้านก่อนเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็โทรบอกพี่ชายให้มาจับคนที่บุกรุกคนนี้ส่งตำรวจนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปเธอก็เขียนบอกคนที่เข้าไปแสดงความห่วงใย
ในเฟซบุ๊คว่าคงแค่มาบอกรัก อาจจะเป็นพวกโรคจิตอะไรประมาณนี้ค่ะ
เธอก็ตอบคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กอะนะคะ
มันน่ากลัวตรงวาดรูปด้วยเนี่ยใช่ไหม วันนี้ตำรวจสพโพธา
ไปที่บ้านพักของคุณปรินานะครับเพื่อไปตรวจสอบเรื่องของหลักฐานต่าง
ไปสอบปากคำพยานเพิ่มเติมนะครับ ที่บ้านตรงจุดนี้เป็นบ้านไม้เรือนไทยสองชั้นนะครับ
อยู่ริมแม่น้ำแม่กลองนะฮะ ตรงจุดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นบริเวณชั้นล่างนะครับ
ที่เป็นห้องนั่งเล่นนะครับตำรวจบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีนะครับ
เป็นคนทางภาคใต้เขายอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาชอบคุณปรินามาก
อยากจะเจอตัวจริงอยากมาบอกรักอยากมาให้กำลังใจ
เมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็นตัดสินใจเดินทางมาเลยมาที่บ้านพักของคุณปรินาที่ราชบุรี
แล้วแอบปีนหน้าต่างเข้าไปซ่อนตัวในห้องนั่งเล่นเพื่อจะรอวาดรอมอบภาพวาดเหมือนด้วยฝีมือตัวเองให้กับคุณปารีนา
เขาบอกว่าคุณปรินาเนี่ยคือสอสอในดวงใจของเขา
ส่วนทางนางสาวปรินาไกรคุบนะครับบอกว่าไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยคุยกับผู้ก่อเหตุคนนี้เลยนะครับ
เหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกด้วยแต่ทุกครั้งที่เกิดขึ้นก็อดตกใจไม่ได้
เนื่องจากผู้ก่อเหตุบุกรุกมาถึงในตัวบ้านในช่วงกลางคืนตอนนี้ต้องกำชับให้คนในบ้านช่วยกันเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
ผู้ชายคนนี้ล่าสุดตำรวจได้ข้อมูลแล้วนะครับอายุสามสิบสองปีนะครับเป็นชาวสงขลาแต่เขามีอาการทางจิตประสาทนิดหน่อย นี่นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ได้ขึ้นรถไฟจากหาดใหญ่สงขลามาลงที่สถานีเจ็ดเสมียนที่ราชบุรีตอนบ่ายสองเมื่อวานนี้แล้วนั่งจักรยานยนต์รับจ้างมาที่หน้าบ้านพักของนางสาวปรินา
เพื่อจะมาดักรอพบนางสาวปรินาบอกว่าจะเอาของขวัญมาให้จะเอาภาพเหมือนที่เขาเป็นคนวาดเอามาให้
สุดท้ายแล้วพอเห็นเขาไม่กลับบ้านสักที บุกเข้าบ้านเขาเลย เพราะอย่างนี้ก็ไม่ได้ ค่ะ อืม